เราจะพูดถึงเพลงชาติฟันน้ำนมใช่ไหม
ท่านี้ท่านี้ไหนเชอรี่ร้องสิ

นี่ร้องมาหลายวันแล้วพี่ขวัญต้องร้องได้แล้วนะ

เมื่อวานผมไปนั่งทานข้าวร้านอาหาร
ข้างคุณพ่อสอนลูกร้องเพลงนี้

กลายเป็นเพลงประจำวันเด็กไปแล้ว

แน่นอนพอเขารู้ปุ๊บเขาบอกเลยสวนสัตว์แตก
เพราะอะไรไอ้ตรงโซนที่เป็นโซนปลาโลมาเออ

ที่มีเด็กกลุ่มหนึ่งไปทัศนศึกษา
ไปนั่งอยู่ระหว่างรอดูโลมาเนี่ย
ทางที่นี่เขาเปิดเพลงนี้ขึ้นมา
แล้วเด็กร้องเสียงดังมากจนนักท่องเที่ยวต่างชาติงงว่าเฮ้ยมันคือเพลงอะไร
แล้วมันก็กลายเป็นไวรัลไงสุดท้ายก็เลยกลับไปที่นี่
จุดเริ่มต้นของการไวรัล
คือน้องฮายกับน้องเซนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นภาพที่ปรากฏมาตอนแรกๆว่าทุกคนร้องได้
ก็เลยรู้สึกประทับใจ ติดต่อไปที่สวนสัตว์เองบอกว่าเดี๋ยวจะขอไปโชว์ที่นี่หนึ่งเพลงสุดท้ายเนี่ย
โชว์ด้านในไม่พอออกมาร้องด้านหน้าด้วยนะคะเพราะอะไร
ความที่ตรงบริเวณความจุตรงนี้มันเยอะ
คือคือคนมันเยอะเกินไปจนแน่นแล้วคนเข้าไปไม่ได้แล้ว
เอาจริงนะไอ้ตรงที่เป็นโซนโชว์ปาโลมาอ่าดิฉันไปบ่อยก็จะไม่ได้จุคนได้มากมายอะไรหรอก

พอคนมันเยอะมันทะลักมากมันไม่มีที่นั่ง
พอออกมาด้านหน้ายังมีคนรอล้นอยู่ด้านหน้ามาร้องต่อให้อีก
ขวัญใจเด็กสนุกสนานกันไปค่ะ
บอกเลยว่าดังกระหึ่มจริงนะคะกับเพลงยอดฮิตนะ
ที่กลายเป็นเพลงประจำวัยรุ่นฟันน้ำนมไปซะแล้วนะคะ
แหมเมื่อกี้พูดผิดนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับก็จะมาว่าเอา อะ
ขึ้นโชว์แบบนี้เลยค่ะแหมทั้งคนที่เป็นทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองน้องหนู
สนุกสนานกันใหญ่นะคะเต็มความจุแล้วเขาบอกอัฒจันทร์เนี้ย
จุคนได้ประมาณ หกพัน คน น้องๆแต่ละคนก็ส่งเสียงร้องเพลงคงฝึกซ้อมกันมาอย่างดีแล้วล่ะค่ะ
นั่งโยกหัวโยกตัวกันอย่างสนุกสนานตื่นเต้น
ที่สำคัญจังหวะกำลังแบบท่อนมันเลยอะ

แดนเซอร์เขารู้คิวจังเลยเธอนี่
จังหวะทรงอย่างแบดนี่คือพุ่งขึ้นมาเลย
ใช่ตอนแรกเชอรี่ก็ถามเหมือนกันนะตอนที่ก่อนที่จะอ่านข่าวนี้แล้วก็คุยกันว่า
เนี่ยพี่ขวัญเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะเสียงเพลงบ้างมันก็เลยขึ้นมา
จริงนะไม่รู้ตามความคิดขวัญนะก่อนหน้านี้เคยไปดูโชว์ปาโลมา
ตอนที่เจ้าหน้าที่เขายังไม่ได้เริ่มโชว์ไม่มีเพลงไม่มีเจ้าหน้าที่มา
เขาอยู่ในบ่ออยู่แล้วเขาก็มีจังหวะที่กระโดดเองนะ
เออมันอาจจะเป็นความบังเอิญด้วย

แต่ก็กลายเป็นว่าเป็นที่ตื่นตาตื่นใจที่บอกว่าแหมโชว์แล้วปาโลมา

อย่างที่บอกหลังจบการแสดงตรงเวทีตรงนี้แล้วใช่ไหม
ก็ออกไปโชว์ร้องเพลงอีกรอบให้เด็กที่บอกว่ามันคนมันเยอะ
ด้านหน้าเนี่ยเข้ากันมาไม่ได้ก็ไปโชว์ตรงนี้อีก
นี่สนุกกันไปอีกรอบนึงค่ะ
และทางด้านของสองหนุ่มยังฝากถึงเด็กๆด้วยว่า
เชื่อว่ามือเล็กจะทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้อนาคต
อยากให้ใช้ชีวิตมีความสุขหาตัวเองให้เจอว่าชอบสิ่งไหน
ตั้งใจทำให้เต็มที่ไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่น
และพลังสำคัญคือคุณพ่อคุณแม่คอยคำให้คำแนะนำ
เพื่อเติบโตในอนาคตด้วย
แล้วคือเมื่อวานนี้บอกเลยว่าไม่ได้เป็นขวัญใจแค่เด็กนะ
พ่อคุณแม่ของน้องก็แบบชื่นชอบวงนี้เหมือนกัน
อย่างที่บอกไปว่าเป็นวงวัยรุ่นยุคใหม่ก็จริง
แต่น้องเนี่ยไม่มีคำหยาบคายในบทเพลงเลย
แบบคุณพ่อคุณแม่ฟังไปก็สบายใจที่แบบลูกจะแบบร้องตาม

ทำไมทำไมคือเมื่อวานนี้๔๗ล้านใช่ไหมตอนเช้าแต่พอจบวันเด็กไปยอดวิวขึ้นมา๕๐ล้านวิว
สามล้านในวันเดียวมีอยู่จริง ดีใจแทนนักร้องสองท่านนี้
ของวงนี้ที่แบบว่าเอออยู่ในใจของเด็กได้ขนาดนี้นะ น้องไฮน้องเซนเนอะอ่านะคะก็
อยากให้มีการแสดงออกแต่น้องเขาบอกอยู่แล้วว่า
พอเขารู้ว่าเขาเป็นหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนม

เขาก็เลยอาจจะต้องระวังมากขึ้นหลายอย่าง
อย่างเรื่องการแสดงออกการพูดการจา

เป็นไอดอลของเด็ก เออ เป็นตัวอย่าง อืมอุ้ยตายแล้ว ขึ้นเท่าไหร่นะสามล้าน

เราสามคนเนี่ยรวมกันเนี่ยทำสามปียังไม่ได้

อันนี้เอาบรรยากาศมาฝากกันครับ